คุณผู้ชมค่ะต่อกันที่หนุ่มฮอตสาวฮอตกันบ้างนะคะ
อย่างน้องไพรินรดาหรือว่าวันนาในกรงกรรมนั่นเองนะคะ
อีกคนนึงก็คงนี้เลยอินสารินดังจริงนะคนนี้
บอกเลยไปงานอีเวนต์ไหนนะกรี๊ดนะแฟนคลับคอแทบแตกเลยค่ะ
งานนี้บันเทิงไทยรัฐก็เลยขอพาตัวมาเมาส์ไมค์กันหน่อยละกันนะจ๊ะ

สาวพายเนี่ยไปปิ๊งรักกับแชมป์ชนะทิพย์

ข่าวนี้จะมีมูลหรือเปล่ากองเชียร์จะยุขึ้นไหม
แล้วกับหนุ่มอินจะได้กลับมาร่วมงานกันอีกหรือเปล่า

จริงหนูไม่ทราบมาก่อนด้วย

ก็งงเหมือนกันว่ามาได้ยังไง

รู้จักกันมานานเป็นพี่ที่ดีค่ะก็ตามนั้น

จะมีโอกาสได้กลับมาเจอกันไหมคะละคร

ก็ต้องรอดูว่าผู้ใหญ่จะว่ายังไงเนาะ
เราก็ขอโอกาสขอเขาเลยครับ
โอกาสร่วมงานกันอีกนะคะ
คุณแชมป์ชนะทิพย์ก็คืออาตงเนาะ
นั่นแหละที่แบบว่าสาวกรี๊ดกันทั้งหมดนะคะ
ว่ามีซีนถอดเสื้อด้วยนะคะ
ลูกแม่ย้อยดีทุกคนเลยนะคะ